เหตุการณ์ที่ร้อยเอ็ดมีผู้ชายคนนึงเขาลงไปเก็บสายบัวในหนองน้ำธรรมชาติ
ปรากฏว่าหายตัวไปตอนเช้าเนี่ยถูกพบกลายเป็นศพนะคะ
ก็มีประเด็นเรื่องของอุบัติเหตุด้วยแล้วก็มีในมุมของความเชื่อด้วย
คนในพื้นที่เขาก็เชื่อว่าเอ๊ะมันเป็นลักษณะของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
เพราะว่าจุดตรงนี้ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีคนเสียชีวิตมาแล้ว
อย่างน้อยคือสามศพแล้วนะคะตรงนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชุดประดาน้ำค่ะก็งมหานะคะ
ร่างของนายกรรมนาศนาคำพาอายุสี่สิบเอ็ดที่ไปเก็บสายบัวจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
เขาก็เชื่อกันว่าเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดมันจะมีหนองน้ำใหญ่เลยนะคะ
แปดไร่อยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านน้ำลึกประมาณสัก สามสี่ เมตร
ริมน้ำมีรถจักรยานยนต์จอดอยู่มีรองเท้า
ตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนน่ะนะคะก็หากันสุดท้ายเจอ

คือก็ต้องมาจุดทูปเอาขันห้ามาขอขมาเจ้าที่เจ้าทางกันนะคะ
คือก็ค้นหากันอยู่นานนะคะ
ตอนกลางคืนก็ยกเลิกการค้นหาไปก่อนพบศพตอนเช้า
คือทีนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวผู้สูญหายเขาออกจากบ้าน

ตั้งแต่บ่ายจนเย็นห้าโมงเย็นก็ยังไม่กลับบ้าน

ไปเจอจักรยานยนต์ไปเจอรองเท้าอยู่ริมน้ำค่ะ ผู้ไทบ้านเนี่ยเพิ่นเห็นสี่โมง เออ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันไปไสมันแนวปกติมันเคยออกไปซุมื้อแหมมันก็ไปหากิน สี่โมง

จังสี่ซุมื้อวันเถาะ ได้ยินแต่ยายเฒ่าอยู่เฮียนเพิ่นเว้าว่ามันสิออกมางมมาเอาสายบัวไปขาย ก็บ่เห็นกลับเข้าไป เช้าวันนี้พบศพนะคะอยู่ห่างจากจุดที่เจอรองเท้าวางอยู่เนี่ย
เมตรก็นำศพขึ้นมาบนฝั่งแบบนี้
ก็มีการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายญาติก็ไม่ติดใจอะไร
ญาติก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าบ้านหนองคูนะคะ

คุณตาของผู้เสียชีวิตบอกว่าตามความเชื่อของชาวบ้าน
เสียชีวิตแบบนี้จะไม่นำเข้าไปประกอบพิธีทางศาสนาในหมู่บ้าน
เพราะเชื่อว่าจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ก็เลยต้องนำไปแล้วก็ชาปนกิจเลย
อย่างที่บอกว่ามันมีความเชื่อเรื่องของตัวตายตัวแทน
เพราะว่าสามศพแล้วนะคะตรงนี้ค่ะ มันนี่เป็นประเพณีของเพิ่นมันเป็นประเพณีของเพิ่นแล้วมันจะยาม มันจะดึงดูดคนเข้าไปในตายแบบนี้เพิ่นบ่ให้เอาเข้าบ้านบ่ให้ไป เอาโลงเอาหยังไปใส่ไปงั้นหินดีอยู่บ้านมันหรอก แก้เคล็ดครับ แก้เคล็ดตายตายแบบนี้ต้องเข็นมาเลย อ่า อ่าท่านผู้ชมครับ